เมื่อกี้คุณทัศนัยโปรยถึงเรื่องของการเมือง
ดังนั้นเราก็มาเปิดเรื่องของการเมืองเลยดีไหมฮะสำหรับช่วงนี้นะครับ
หลังจากที่กวนของคุณธรรมนัฐพรหมเผ่านะฮะรวมกับสสพรรคพลังประชารัฐอีก ยี่สิบ คน
รวมแล้วกวนของเขามี ยี่สิบเอ็ด คนถูกขับออกจากพรรค
เมื่อวานท่าทีของทั้งรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐคุณภัยบูลนิติตะวัน
ท่าทีของฝั่งคุณธรรมนัฐก็ออกมาเหมือนกัน
และท่าทีที่เราอยากจับจ้องมองไปคือท่าทีของนายยกรัฐมนตรีนะครับ
นายกเนี่ยโอ้โหเมื่อวานมีท่าทีแปลกๆ แปลกๆงงๆนะฮะ ถูกต้อง
เดี๋ยวไล่เลี่ยงกันไปนะฮะดูร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ากันก่อน
อัดคลิปครับเปิดใจลงในเฟซบุ๊ก
เคลียร์ประเด็นร้อนแบบนี้เลยคลิปนี้ความยาวสามนาทีครึ่ง
บอกว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายไม่ได้เครียดฮะหลังจากที่ถูกขับออกจากพรรคแล้วนะฮะ
และยังรู้สึกเป็นห่วงบ้านเก่าว่าเพื่อนนักการเมืองจะอยู่กันอย่างไรในบ้านหลังนั้นนะฮะ
เพราะที่ผ่านมาร้อยละแปดสิบเนี่ยเวลาจะทำอะไรก็ได้รับการสนับสนุนจากผม
และผลเอกประวิทย์ทั้งนั้น ทีนี้จะอยู่กันยังไงต่อล่ะครับ
และยังบอกด้วยนะฮะว่าผมเป็นคนตรงนะจบคือจบฮะ
แต่ถ้าไม่จบก็แยกกันเดินฮะพร้อมยืนยันว่าบ้านใหม่มีความพร้อมทุกเรื่อง นะ อืม
หลายคนอยากฟังเสียงคุณธรรมนัฐฟังกันเลย
ไม่มีครับ
มีหลายอย่างมันทำได้ไม่เต็มที่
ตั้งแต่เสร็จจากการประชุมนะฮะมันไม่ได้หยุดเลยเพราะโทรศัพท์เข้ามา
พอวางสายก็สายซ้อนมาสายซ้อนมาตลอดเวลา
จนถึงเกือบตีหนึ่งก็ได้พัก อาบน้ำอาบน้ำเกือบตีหนึ่งสวดมนต์ไหว้พระ
แล้วก็ดูหนังนิดหน่อยเพราะไม่ได้เครียดอะไรแล้วก็นอนหลับสบาย

ห่วงบ้านเก่าว่าพี่น้องเราหลายคนนะครับที่เป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์
เขาจะอยู่กันยังไงถ้าไม่มีเราดูแลเขา
ส่วนใหญ่แล้วที่สสไปลงพื้นที่ก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่ทั้งนั้น
ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์จากพี่กับหัวหน้าพรรคเท่านั้น
หลังจากไม่มีเราแล้วใครจะทำให้เขาใครจะดูแลเขา

มันอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของนักการเมืองบางกลุ่ม
เพราะฉะนั้นภาพเราที่ออกสื่อเนี่ยก็เพราะเราทำงาน
นั้นก็ทำให้หลายคนที่เราเป็นคนตรงไปมา

คนอย่างพี่เนี่ยเคลียร์จบคือจบไม่เคยที่เอามาเป็นประเด็น
มันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันไม่ไม่ยอมไม่ยอมรับความเป็นจริงเนี่ย
เมื่อจบก็ต้องจบเมื่อจบไม่จบเราก็แยกกันเดินดีกว่า
โอ้โหก็คือเคลียร์กันประมาณสัก เจ็ดแปด ประเด็นนะฮะ
ประเด็นแรกก็คือเมื่อคืนนอนหลับสบายไหม
หลังจากที่เสร็จสิ้นเรื่องราวนี้ถูกขับออกจากพักแล้ว
ก็อย่างที่ต่อไปก็นอนหลับสบายดีดูหนังก่อนนอนนะฮะ
ลาออกกับขับออกเนี่ยต่างกันอย่างไรคุณธรรมนัฐก็ชี้แจงไปนะฮะ
ความรู้สึกแรกที่ออกมาคืออะไรก็คือห่วงบ้านเก่านะครับ
การออกมามีผลยังไงต่อการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
เขาบอกว่าโอ้อยู่บ้านเก่าทำงานได้ไม่เต็มที่
แต่เดี๋ยวดูก่อนนะอยู่บ้านใหม่เนี่ยเดี๋ยวทำงานเต็มที่แน่นอนนะครับ
รู้สึกยังไงที่ได้ยินคนพูดว่าก็แค่ละครฉากหนึ่ง
คุณธรรมนัฐบอกเราต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่า
พี่เป็นคนตรงไปตรงมาเมื่อกี้ที่ตอบคำถามเรื่องนี้
เพราะคำถามเกี่ยวกับว่าอันนี้เป็นการจัดฉากเป็นละคร

คุณธรรมนัฐบอกว่าก็มันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย
มันไม่เป็นไม่ได้ยอมรับความจริงกันเมื่อจบก็ต้องจบนะฮะ
บ้านหลังใหม่มีชื่อว่าอะไร
คุณธรรมนัฐตอบว่าคือจริงพักพักนี้เป็นบ้านหลังใหม่เนี่ย
มันไม่ใช่เป็นพรรคที่เพิ่งเกิด แน่ อืม
เป็นพักที่เกิดมานานพอสมควรแล้ว
ครั้งหนึ่งที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
จะใช้เป็นพักหลักด้วยซ้ำ
ซึ่งพักนี้เปิดตัวมานานแล้ว
ทุกคนก็ร้องอ๋อเป็นพักของใคร
เรามีความพร้อมทุกเรื่ององค์ประกอบอื่นเราพร้อมหมดนะครับ
แล้วบ้านหลังใหม่เราก็เตรียมมานานแล้ว

ตอนนี้คนจับจ้องไปที่พักเศรษฐกิจไทย

ว่าจะมีพลเอกวิทย์หรือว่าบิ๊กน้อยเนี่ย

ศรษฐกิจไทยนะไม่ใช่เศรษฐกิจใหม่นะคุณผู้ชม
เศรษฐกิจไทยแต่ทีนี้เศรษฐกิจไทยเพิ่งก่อตั้ง
แต่นี่คุณธรรมนัฐบอกที่จะไปพักนั้นก่อตั้งนานแล้ว

การเปิดใจของคุณธรรมนัฐเนี่ยแต่เปิดไม่หมดนะคุณ

และล่าสุดเมื่อคืนนี้ในเฟสของไผ่ลิกสสกำแพงเพชร
ตอนนี้พวกผมนะได้มีพักที่พวกเราจะเข้ามาอยู่คือ

เพราะแนวทางที่พูดคุยกันเข้ากันได้ดี
ครับ อ่าจับจ้องมองไปแล้วกันพรรคเศรษฐกิจไทย ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวออกมาว่าพักเล็กที่ร้อยเอกธรรมนัฐ
เคยเป็นคนประสานให้มาสนับสนุนรัฐบาล
ตอนนี้ก็พร้อมจะมาจับมือกับกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐ
ไม่ว่าจะเป็นพักรักผืนป่าประเทศไทยพักพลังชาติไทย
พักประชาพิวัฒน์ พรรคครูไทยเพื่อประชาชน
พักไทยศรีวิรัยเป็นต้น
ด้านของคุณเต้คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์

การที่ร้อยเอกธรรมนัฐพาสสยี่สิบคนออกจากพรรคพลังประชารัฐ

ถ้าไม่เอาพลเอกประยุทธ์ก็ถือว่าเป็นพวกเดียวกันฮะ
ซึ่งผมชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์

และประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องการเหมือนกัน

คุณเต้รีบออกมาแบบขโมยซีนก่อนเลยนะ
เมื่อวานขโมยซีนก่อนที่ทางพักพลังประชารัฐเขาจะชี้แจงอีก
ก่อนคุณธรรมนัฐชี้แจงอีกคุณเต้มาก่อนแล้ว